คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
กรณีที่แม่กำลังให้นมลูกอยู่ในบ้านนะคะ

ห่วงลูกวิ่งกลับมาหาลูกดีกว่าปล่อยให้คนร้ายเอารถจักรยานยนต์ไป
แต่สุดท้ายเนี่ยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเห็นภาพคนร้ายเอาภาพคนร้ายเนี่ยมาให้ผู้เสียหายดู
ผู้เสียหายเอ้าในเหี่ยวนี่รู้จักรู้จักเลยสุดท้ายตามจับได้นะคะในเหี่ยวคนนี้
แล้วในเหี่ยวคนนี้เนี่ยนะบอกว่าก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์มาแล้วอย่างน้อยสิบคัน
โอ้โห ครับ เหมือนกับมีออเดอร์อะ รุ่นนี้ยี่ห้อนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็จะเลือกรถจักรยานยนต์ที่เจ้าของลืมเสียบกุญแจคาเอาไว้เอาไปง่ายเลย ง่ายเลย
เหี่ยวคนนี้คือนายนพรัชกุลภานะคะเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์แม่ลูกอ่อน
ที่กำลังให้นมลูกอยู่ในห้องเช่าในซอยหนองบัวสามอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ตำรวจเขาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นภาพชัดเลย
เหี่ยวขี่รถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายหลบหนีนะคะ
เหี่ยวมีอาชีพรับจ้างในบขศอุดรธานี
จุดที่ตำรวจคุมตัวในเหี่ยวไปทำแผนก็คือที่ซอยย่อยใกล้กับห้องเช่าของผู้เสียหาย
สักประมาณสามสิบเมตรนะคะก่อนจะจอดรถของตัวเองเอาไว้ตรงจุดนี้ค่ะ
แล้วเดินไปขโมยรถของผู้เสียหายขี่ออกไปจากห้องเช่าทันที
เจ้าตัวยอมรับว่าไปดูลาดเหลามาแล้วสองรอบค่ะก็เลยตัดสินใจลงมือ
ขี่รถออกไปเนี่ยไปทางด้านหลังซอยจุดที่วงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้อะค่ะ
แล้วก็เอารถไปจอดทิ้งไว้ที่โบเบแล้ววกกลับมาเอารถของตัวเอง
หลังจากก่อเหตุกับแม่ลูกอ่อนรายนี้แล้วยังไม่จบภารกิจ
ไปก่อเหตุต่อไปขโมยรถของช่างซ่อมหลังคารายหนึ่ง
ซึ่งเป็นรถรุ่นเดียวกันเลยค่ะ
ครับในเหี่ยวบอกว่าอ๋อก็มีออเดอร์มาเอาไปส่งตามออเดอร์ที่อำเภอบ้านแผง
จังหวัดนครพนม เอาไปแลกกับเงินบ้างก็แลกกับยาเสพติด

เสียบกุญแจไว้ครับ เสียบกุญแจไว้คือถ้าเกิดเราไปที่ไหนถ้าเกิดรถเสียบกุญแจไว้เราจะเอาไปทันที ก็ถ้ามีโอกาสก็
เอาครับเอาไปทำอะไรครับเอาไปให้ลูกพี่ครับเอาให้พี่ครับ

ไม่รู้ครับเอาไปแลกเป็นเงินแลกเป็นยาครับ รอบนี้ได้ยาหรือเงิน ยามากี่เม็ดครับ รถเขายังอยู่ที่ไทยหรือว่าส่งไปแล้ว ยาครับ สองร้อยครับ ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้ามีโอกาสก็เอาเอาไปให้ลูกพี่
โอ้โห แล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมระหว่างที่ทำแผนนะคะ ครับ
มีผู้เสียหายอีกรายหนึ่งค่ะเป็นผู้หญิงเขาถูกในเหี่ยวเนี่ย
ขโมยรถไปตอนที่เขากำลังหาปลากลางดึก
ไปด่าเลยแล้วก็เหมือนกับจะไปทำร้ายในเหี่ยว

ตำรวจบอกว่าสืบรู้มาว่า
ยังมีนายสุเทพพุ่มพวง
หรือเทพร่วมก่อเหตุกับในเหี่ยวด้วยค่ะ
ก็คือร่วมกันขับรถไปส่งให้กับในหน้าในพื้นที่ใกล้
เหี่ยวยอมรับสารภาพว่าก่อนหน้านี้ขโมยรถไปแล้วสิบกว่าคันนะคะ
แล้วทุกคันก็คือจะเป็นรถที่เจ้าของลืมเสียบกุญแจคาเอาไว้ค่ะ
ก็เลยขโมยไปง่ายแล้วก็ขโมยไปอย่างนั้นแล้วก็หลบหนีไป
ยังให้การอยู่ว่าทุกครั้งเนี่ยจะเอารถไปที่ จังหวัดข้างเคียง นะครับ
ตอนนี้เรากำลังให้สืบสวนเนี่ยกำลังทำการสืบสวนขยายผลอยู่
เขาจะไปกับเพื่อนเขาสองคนนะฮะขับไปคนละคันนะครับ
แล้วก็เอาไปแลกยาเสพติดนะครับแลกยาบ้า
เขารับว่าไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อสุเทพนะครับ
เรากำลังดำเนินการขยายผลอยู่
ด้านสามีของผู้เสียหายนะคะนายกิติมนผาลาก็ขอบคุณตำรวจ
ตามตัวในเหี่ยวได้สำเร็จยอมรับว่าเสียใจที่ไม่ได้รถคืน
เพราะว่ารถต้องเอาไปทำมาหากินนะคะก็เลยถือซะว่าเป็นคราวเคราะห์ของตัวเองก็แล้วกัน
ขอให้ในเหี่ยวได้รับผลกรรมที่ทำเอาไว้
ดีใจครับดีใจอยู่แต่ว่าก็อย่างว่านะพี่เนาะเราก็อยากได้รถคืน
แต่หวังว่าต่อไปนี้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแต่เวรนะนะพี่เนาะ
ว่าจะได้หรือว่าไม่ได้ว่าเราก็ไม่รู้ว่ารถเราไปถึงไหนอยู่ไหนแล้ว
ปล่อยให้กรรมตามสนองมาแล้วกันครับมันก็โดนจับครับ
แต่สุดท้ายเราก็อยากได้รถกลับคืนอะเนาะ

โอ้โหคุณผู้ชมค่ะแล้วประวัติของในเหี่ยวคนก่อเหตุเนี่ยนะ

ตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงตอนนี้ค่ะ
ก่อเหตุมาแล้วเป็นสิบครั้งในพื้นที่สภ.เมืองอุดรธานี
หมายก็คือรถจักรยานยนต์รุ่นเวฟเท่านั้น

พอขโมยไปเอาไปจอดไว้ตามปั๊มน้ำมัน
ล็อกคอรถไว้แล้วก็ไปตระเวนลักรถต่อ

แล้วก็ให้เพื่อนอีกคนที่ชื่อว่าในเทพช่วยกันขี่ไป
ไปขายที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
กับเงินสดบ้างแลกกับยาบ้าบ้างนะคะ
นายเทพหรือนายสุเทพเนี่ยเป็นคนติดต่อให้
แล้วก็จะได้ยาบ้าครั้งละสองถุงหรือว่าสี่ร้อยเมตร
แล้วก็จะขึ้นรถสายบ้านแพงอุดรธานีกลับมา
แล้วก็ก่อเหตุแบบนี้วนไปค่ะ
การจับกลุ่มครั้งนี้ถือว่าเป็นการจับกลุ่มขโมยรายใหญ่นะคะ
ก็สามารถหยุดยั้งขบวนการขโมยรถจักรยานยนต์แบบนี้ได้ค่ะ
วันหนึ่งอย่างน้อยน้อยสองคันอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วก่อเหตุมาตลอดเลยอะ
แต่มันก็แค่ผู้ต้องหาที่อยู่ในพื้นที่นี้ใช่ไหม
ขบวนการนี้มันคงไม่มีแค่คนนี้หรอกใช่ไหม
แล้วก็ไม่รู้ว่ารถที่เขาถูกขโมยไปแล้วเนี่ย

คือจับผู้ต้องหาได้แต่ว่ารถเขายังไม่ได้คืนนะครับ